รถล็อกเด็กออกมาไม่ได้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือ
แต่ข่าวที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นผู้สูงอายุ
คุณแม่วัยแปดสิบห้าปีค่ะติดอยู่ในรถ
แล้วจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปช่วยเนี่ย

เปิดได้แล้วอ้าวคุณยาย
เรียบร้อยแล้วครับคุณยายเปิดได้แล้ว เปิดได้แล้วค่ะยาย

คือให้รู้ตั้งแต่ต้นข่าวว่าสรุปแล้วช่วยได้แหละ
ลูกโผล่เข้าไปกอดแม่วัยแปดสิบห้าปี

แต่ว่าช่วงจังหวะที่คุณยายติดอยู่เนี่ย
กว่ากู้ภัยจะช่วยได้ก็นานเหมือนกันนะ เป็นครึ่งชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ลุ้นก็ระทึกเหมือนกันค่ะนี่กู้ภัยกู้ภัยจิ๊บเต็กเซียงตึงเนี่ย
ก็ช่วยกันเปิดประตูรถกระบะคันนี้คือรถนี้เขาจอดอยู่ในปั๊มน้ำมัน
อยู่ที่ถนนปฐมานนท์สุรินจอมพระค่ะทีเนี้ยต้องรีบมาช่วยเปิดเพราะว่าด้านในนั่นน่ะ
เห็นไหมเห็นไหม คุณยายค่ะคุณยายสะอาดกระแสเทพแปดสิบห้าปีโอ้โหยายอยู่ในรถ
แล้วถามว่ารถ มันติดเครื่องอยู่หรือเปล่าติด เครื่องอยู่นะคะแล้วตอนที่เปิดประตูออกมาได้เนี่ย ยายยายได้ยินผมไหมนี่
ก่อนจะเปิดนะคุณกู้ภัยพยายามตะโกนคุยกับคุณยายคุณยายคุณยายปลดล็อกได้ไหมคุณยายปลดล็อกได้ไหม
แต่เชื่อว่าคุณยายอาจจะไม่ได้ยินเสียงอะไรมากนะฮะเพราะว่าท่านอายุเยอะแล้ว
และอีกอย่างในกระจกมันก็กันเสียงไว้ ดังนั้นก็ต้องใช้วิธีในการจะงัดใช่
คุณใช้หลายวิธีนะ ทำหลายอย่างคือพยายามเคาะบอกคุณยายก็จริง
ยายสายตาฝ้าฟางถามว่าเอ้าทำไมอายุแบบนี้เปิดประตูรถไม่ได้เหรอ
คุณยายอย่างที่บอกค่ะทั้งหูทั้งตาไม่ค่อยจะดีด้วยแหละ
แล้วก็หลายคนก็สงสัยญาติที่พาคุณยายนั่งมาบนรถหายไปไหน
เอาเป็นว่ากู้ภัยพยายามใช้ทุกวิถีทางคุณดูสิในการทั้งงัดทั้งแงะตามขอบตามอะไร
จนกระทั่งสามสิบนาทีเปิดได้ ถูกต้อง
แล้วเราก็เจอกับลูกของคุณยายที่ลูกโผล่เข้าไปกอดก็ต้องคุยกันหน่อยละค่ะ
คุณจำนงนะคุณจำนงเล่าให้ฟังว่าจริงผมเพิ่งจะพาแม่ไปตรวจสุขภาพ
พาไปตรวจเสร็จปั๊บก็เลี้ยวเข้าปั๊มกะจะลงไปซื้อของ
บอกแม่แม่แม่รออยู่ในรถนะลูกชายก็ไม่ได้คิดอะไรไงสตาร์ทรถไว้
ทีนี้พอกลับมาถึงเนี่ยเอ้าจะเปิดเข้ารถเปิดไม่ได้ตะโกนเรียกแม่ใหญ่เลยค่ะ
แต่อย่างที่บอกไงพอคุณแม่เนี่ยหูตาฝ้าฟางเปิดรถเองเปิดล็อกเองก็ไม่ได้
เลยต้องอาศัยกู้ภัยแต่ท้ายที่สุดช่วยเหลือคุณยายได้นะคะ
ชายเปิดประตูก็ไม่ได้เนอะรถมันล็อกอะ
รถล็อกก็เหมือนกับน่าจะเป็นเหมือนกับเด็กที่เวลาอยู่ในรถแล้วมันล็อกนี่แหละ
ต้องระวังนะทั้งเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุเลยค่ะ ใช่ฮะ